รถกระบะคันหนึ่งโอ้โหไม่รู้มาจากไหน
เสียหลักแล้วก็ตีโค้งเข้ามาเลยนะฮะ
ปรากฏว่าที่เข้ามาคือเข้ามาชนร้านหมูกระทะ
คุณผู้ชมลุ้นกันให้ดีว่าคนที่อยู่ที่ร้านหมูกระทะ
เป็นอย่างไรบ้างหรือเปล่านะฮะไปดูกันครับ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เหตุระทึกจริงฮะ

เห็นคนที่นั่งอยู่ตรงนู้นไหม นิดเดียวนะ
และมีคำถามว่าในซุ้มไม้ไผ่หน้าร้านเนี่ยมีคนนั่งหรือเปล่า

นะ กวาดมาแล้วก็มาชนรถเก๋งคันนี้มายังไงเนี่ย
รถเก่งคันนี้ก็มากระแทกกับซุ้มหน้าร้านหมูกระทะ
คนนี้แตกตื่นตกใจเลยนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะฮะ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้นหนู สองหนึ่งแปด พัทลุง
พุ่งแล้วก็เสียหลักมาที่ร้านหมูกระทะนะฮะ
รถกระบะชนกับรถเก่งที่จอดข้างทางก่อน
แล้วรถเก๋งก็เด้งมาตรงหน้าร้านหมูกระทะ
มาตรงไอ้ซุ้มไม้ไผ่เลยนะครับ

เมื่อกี้เราวงกลมให้คุณผู้ชมได้ดูไปนิดเดียวเองนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ที่ร้านหมูกระทะริมถนนเพชรเกษม

จุดนี้มีผู้บาดเจ็บสองคน
ก็คือนายพลวัฒน์อายุ สามสิบห้า ปี
คือคนขับรถกระบะนั่นแหละครับ
มีแผลแตกที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะนะฮะ
แล้วก็ลูกชายของคนขับรถกระบะอายุสิบเอ็ดขวบที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
บาดเจ็บที่แขนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ถามว่าคนที่ร้านหมูกระทะเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณรอดปลอดภัยทุกคนนะครับ

ก็พังเสียหายแล้วก็มีรถเก๋งที่ถูกชนพังเสียหาย
รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ
ไม้ไผ่ร้านหมูกระทะแล้วก็เต็นต์ตั้งขายของ

เจ้าของร้านหมูกระทะนางสาวสุจิตราเล่าเหตุประทึกให้ฟัง
บอกว่าช่วงเกิดเหตุนะมีลูกค้านั่งกันอยู่ สามสี่ โต๊ะ

ที่นั่งอยู่ใกล้กับซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถเบรกมาแต่ไกล
แม่ค้าหันไปดูก็พบว่ามีรถกระบะพุ่ง
ชนรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างร้านมากระแทกซุ้มไม้ไผ่อย่างแรง
โชคดีนะฮะยังมีเสาไฟฟ้าแล้วก็ซุ้มไม้ไผ่ดักอยู่หน้าร้าน
ทำให้ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นปลอดภัย

คุณผู้ชมเสียวมากเลยลูกค้าผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยนะฮะ

ว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับในนะครับ
ลูกชายยังตัวเล็กอยู่เลยคือบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็บอกว่าพ่อหลับในหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องรอสอบปากคำอีกครั้ง
หลังคนขับเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนที่จะตำรวจนะ

แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายกับร้านหมูกระทะอีกทีหนึ่งนะครับ